มาดูอาการของพี่สุบุญเลี้ยงกันหน่อยนะคะ
นักร้องนักดนตรีจากวงเฉลียง คือโพสต์ Facebook เนี่ยนะคะ
ว่าโดนกระเบื้องตัวอย่างกระเบื้องเนี่ย
หล่นใส่กลางหัวเลยค่ะแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนเครื่องบิน
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมในเฟซบุ๊กเลยค่ะ
สมจุ้ยเจตนาหรือว่าพี่สุบุญเลี้ยงนักร้องนักเขียนชื่อดังเนี่ย
เขาก็โพสต์ภาพโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณสักตีห้าครึ่ง
เขาเขียนเลยบอกว่าเกิดอุบัติเหตุหัวแตกเพราะของหล่นใส่
ถ้าไม่เขียนบอกมันก็จะต้องตอบทีละคน
ถ้าบอกทีละคนก็จะเหนื่อยไปก็เลยเขียนเล่าให้ฟังเลยค่ะ
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเขียนว่าสายการบินแห่งหนึ่ง

คือเป็นคนรอบครอบให้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนชัดเจน

เพราะว่าพี่สุบุญเลี้ยงเดินทางจากสุวรรณภูมิไปเกาะสมุย
ทีนี้พอเครื่องลงจอดที่สนามบินสมุยแล้วเนี่ย
มีผู้โดยสารคนหนึ่งคงจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่แหละ
คือเขาคงดีใจค่ะคุณผู้ชมพอมาถึงเกาะสมุยแล้ว
ก็เลยรีบเปิดที่เก็บของที่อยู่เหนือที่นั่ง
แล้วก็เลยทำวัตถุมันเป็นกระเบื้องตัวอย่างกระเบื้องปูพื้น
หนักประมาณทักสี่กิโลกรัมเนี่ยตกลงมากลางหัวของพี่สุบุญเลี้ยงพอดีเลย
ทีนี้ ตัวนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้เป็นเจ้าของกระเบื้องนั้นนะ
แต่เจ้าของจริงเนี่ยคือผู้หญิงอีกคนนึงเธอเห็นว่าอ้าว
ตัวอย่างกระเบื้องตกลงมาใส่หัวก็เลยรีบแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็บอกว่าของนั้นเนี่ยเป็นของฉันเอง ส่วนคนที่เปิด
ตรงที่เก็บของเหนือ ศีรษะนักท่องเที่ยวคนนั้นน่ะ ที่เก็บของเหนือศีรษะ
คือก็เนียนเดินลงเครื่องไปเลย
คือเขาไม่ได้มาแสดงอาการรับผิดชอบอะไร
ทีนี้ทั้งสจวดทั้งแอร์ก็ต้องมาช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะ
เอาทิชชู่มาซับเลือดเอาน้ำแข็งประคบให้
แล้วก็ส่งตัวพี่สุบุญเลี้ยงไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
พี่สุบุญเลี้ยงเขาเขียนว่าแผลเนี่ยไม่เจาะถึงกะโหลกแต่ว่าขนาดยาวประมาณสองนิ้วกว่าหมอเย็บไปเจ็ดเข็มแล้วก็บอกว่าให้ล้างแผลเจ็ดวันค่อยตัดไหม น้องที่เขาเป็นเจ้าของวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาก็บอกว่ายินดีถ้าเกิดจะให้ช่วยอะไรเขาก็ยื่น
บัตรมาให้ ทีนี้ทางพี่สุบุญเลี้ยงก็เลยยื่นนามบัตรไปให้เหมือนกัน
ผู้หญิงคนนั้นตกใจก็บอกอ้าวนี่พี่สมจุ้ยนี่
หนูเพิ่งอ่านกระบฏแกมกวนของพี่เอง
กบฏแกมกวนของพี่อ่านแล้วมันเขียนกวนจริง

ก็เขียนหนังสือชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าทางสายการบินเนี่ยรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณสุบุญเลี้ยง ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันที รวมถึงมีการประสานหน่วยงานภาคพื้น
ให้นำตัวคุณสุบุญเลี้ยงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วสายการบินก็ได้ให้การดูแลแล้วก็รับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจนกว่าศีรษะเนี่ยจะหายเป็นปกติ
แล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะว่าทางสายการบินเองก็ปฏิบัติงาน
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารเป็นสำคัญจากมาตรฐานการบิน
คือทำตามมาตรฐานการบินทุกประการเลยนะคะ
นี่แหละก็เป็นอาการแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ทีมข่าวสอบถาม
คนสนิทของพี่สุบุญเลี้ยงก็บอกว่าก็ไปทำงานได้ตามปกติแล้ว
แต่ก็จะมีอาการแบบปวดแผลบ้างเล็กน้อย
เพราะว่าแผลยาวมากนะเมื่อสักครู่ที่เขียนภาพที่พี่สุลงเอาไว้
ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
แผลเท่าไหร่นะคะกี่กี่กี่นิ้วนะ